มีเหตุการณ์นำมาเตือนภัยทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นสุภาพสตรี
บางครั้งเดินถนนต้องระวังจะกลางวันหรือว่ากลางคืนก็ตามนะครับ
มีแม่ลูกเดินถนนกันอยู่นะฮะคุณแม่เนี่ยก็สะพายกระเป๋าด้วย
อุ้มสุนัขด้วยช่วงค่ำแถวถนนแถวปฐุมธานีนะฮะ
จักรยานยนต์ที่ท่านเห็นเนี่ยคนร้ายมันขี่มาแล้วมันกระชากระเป๋าไปเลย
แต่ว่าตอนแรกที่รู้ตัวว่าถูกกระชากระเป๋าคุณแม่ก็ไม่ได้ปล่อยกระเป๋า
ก็เลยดึงไปเลยนะครับจักรยานยนต์เนี่ยจนล้มไปกับพื้นถนนนะฮะ
ลูกก็วิ่งตามสุนัขตัวหนึ่งที่อุ้มมาด้วย
เป็นสุนัขพันปั๊กวัยสามเดือนนี่ก็ ร่วงตามกัน
ไปนะฮะ นี่โชคดีที่ รถราที่วิ่งผ่านแถวนั้นไม่ทับไปด้วยนะ
วิ่งตามไม่ทันคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปแล้ว
ผู้เสียหายเขาก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแถวที่เกิดเหตุนะฮะ
เห็นแล้วต้องเตือนกันจริงนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยังลูกสาวของผู้บาดเจ็บ
ที่เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้คนทุกคน
ในการให้ระมัดระวังวิชาชีพนะครับ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยชื่อว่านางสาวนนทการรุ่งเรืองนะครับ
อายุสามสิบแปดปีส่วนลูกสาวที่โพสต์คลิป
ชื่อนางสาวนันทิชาอายุสิบเก้าปี

เดินกันอยู่ที่บนถนนรังสิตนครนายก

ช่วงประมาณสองทุ่มสิบสามนาที

ก็ไปกับคุณแม่แล้วก็เพื่อนของแม่
สังเกตเห็นคนขี่รถจักรยานยนต์

ขี่เข้ามาแบบมุ่งเข้ามาใกล้แม่ของเธอเลย
แล้วก็ลงมือกระชากระเป๋าเลย
ซึ่งตอนแรกเนี่ยแม่ก็ไม่ได้ปล่อยกระเป๋าไง
ก็เลยถูกดึงไปจนไปล้มอยู่ที่ถนนนะครับ
แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีหายไป
คุณแม่ก็บาดเจ็บฟกช้ำตามร่างกาย
ศีรษะก็กระแทกกับพื้นถนน
ไปโดนที่พักเท้าของรถจักรยานยนต์ของคนร้ายด้วยนะครับ
สินที่ได้ไปก็คือกระเป๋านั่นแหละครับ
กระเป๋าแบรนด์เนมที่คุณแม่ถืออยู่
มีเงินสดอีกหมื่นกว่าบาท
มีกระเป๋ามีกระเป๋าที่ใส่พวกบัตรประชาชน

ที่พลุกพลาดนี่ไม่ได้จะปลอดภัยเสมอไป

มีผู้หญิงยืนอยู่กลุ่มหนึ่งหน้าร้านใช่ไหมถือกระเป๋าแล้วก็ยืน

ขี่จักรยานยนต์มาเลยกระชากคว้าแล้วก็ไปเลย

อันตรายจริงต้องระวังจริง
ต่อให้พื้นที่ชุมชนคนเยอะก็ตามก็
ไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยสักร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า